ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงเจ็ดขวบ
ซึ่งผู้ปกครองเขาบอกว่าหลานเขาเนี่ยโดนคุณครูเอารองเท้าตบหน้า

เพราะว่าต้องฟังความทั้งสองฝ่ายทั้งคุณครูแล้วก็ในฝั่งของเด็กเองนะครับ
คือเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยผู้ปกครองก่อน
ผู้ปกครองคือนางสามรัชดาพรอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวตำบลพุ่มแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาววัยเจ็ดขวบเด็กชั้นป๑
บอกว่าถูกครูประจำชั้นเนี่ยทำร้ายร่างกายนะฮะ
แล้วทำด้วยการใช้รองเท้าตบที่หน้าจนฟันร่วงเป็นหนึ่งซี่
แล้วก็เอาไม้เรียวตีที่หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันที่สักสิบเก้า ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
รวมทั้งร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องการจะเอาผิดกับคุณครูประจำชั้นคนนี้
แต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบเก้าเข้าไปแล้ว
ไม่มีความคืบหน้าก็เลยออกมาร้องผ่านสื่ออีกครั้งนะครับ
จากการตรวจสอบและสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนที่ทำคดีที่สพนาแก่
พบว่า นางสามรัชดาพรไปร้องทุกข์แล้วก็กล่าวหาคุณครูประจำชั้นจริง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนตามคำให้การของหลานสาว
และตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหาข้อที่จริง
แต่มันยังไม่มีเอกสารหลักฐานใดยืนยันได้ว่าเด็กคนนี้ถูกคุณครูทำร้ายร่างกายจริง
จึงยังไม่สามารถแจ้งความเอาผิดกับคุณครูตามกฎหมายได้
โดยต้องรอสอบส่วนทั้งสองฝ่ายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
ต่อไป ทีนี้ทางด้านของคุณรัชดาพรก็เป็นเป็นยายนะฮะเป็นยายของน้องที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
คือตอนนี้ต้องย้ายหลานเนี่ยกลางคันจากโรงเรียนที่พื้นที่อำเภอนาแก่
เพราะมีปัญหาเรื่องของการดูแลของครู
คือก่อนหน้านี้ย้ายจากที่นึงแล้วมาอยู่ที่ที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็ย้ายมาที่นี่ที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนี่แหละนะฮะแล้วไปเรียนได้แค่สองวันคือสิบเก้ากับยี่สิบนั่นแหละ

เกิดเรื่องเลยเพิ่งย้ายมาจากอีกที่หนึ่งเพราะมีปัญหาเรื่องของการดูแลของครูนั่นแหละ
แล้วก็ย้ายมาที่นี่แล้วมาเจอเรื่องของครูทำร้ายร่างกายอีก
แล้วรอบที่น้องย้ายมาแล้วเจอครูทำร้ายเพราะอะไรอะนี่นี่อะไรคะ
คือน้องบอกว่าเหตุเพราะว่าไม่พอใจที่คัดลายมือไม่สวย
เดี๋ยวนะเด็กขนาดนี้เหรอ?

เจ็ดขวบนะฮะอันนี้น้องบอกนะ
น้องบอกว่าคุณครูไม่พอใจที่คัดลายมือภาษาไทยไม่สวย
นี่ไม่สวยเหรอเอาจริงคือเด็กอะเนาะกล้ามเนื้อมือเขาก็ยังไม่ได้แบบ
ก็โอเคแล้วนะปหนึ่งนะฮะ เออแล้วถาม อ่านออกแล้วนี่ไง

ตรงไหนคะ ฟันหลุดเลยแล้วก็เอาไม้เรียวตีหลังอีกสองสามครั้ง
แล้วก็กลับมาบอกยายยายก็พาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เมื่อวันที่ยี่สิบสองเสร็จปุ๊บก็ไปแจ้งความต่อเอาผิดกับคุณครูประจำชั้น
ยายบอกว่าต้องการให้โรงเรียนมาจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
และต้องการให้โรงเรียนแสดงความรับผิดชอบและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อันนี้ฝั่งยายพูดนะแต่โรงเรียนบายเบียงไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย

อันนี้ฝั่งคุณยายฟังไปแล้วเราให้ความเป็นธรรมไปฟังอีกฝั่งหนึ่ง

ที่โรงเรียนก่อนไปหาผอโรงเรียนแห่งนี้นะฮะ
พอบอกแบบนี้เปิดหน้าได้นะฮะ
คือนายหงสาวงจำปาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุ
บอกแบบนี้โรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายแล้ว
แล้วพอไปถามครูแล้วคุณผู้ชมฟังให้ดี
สาเหตุที่ฟันหลุดคุณครูบอกว่าเพราะระหว่างนั่งเรียนอยู่นั้น
ฟันน้ำนมของเด็กหลุดออกมาเอง
ขวบเจ็ดขวบ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่
คุณผู้ชมที่มีลูกเล็กเจ็ดขวบจะรู้เลยเป็นช่วงที่แบบ
เปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้ฟันจะหลุดไง

เด็กยังเดินเอามาให้ครูดูเลยว่าครูหนูฟันหลุด
ก็เลยแนะนำว่าเอาหนูเอาไปทิ้งนะลูกนะมันเป็นฟันน้ำนมไม่เป็นไร

พอยืนยันว่าพอไม่ได้ปกป้องคุณครูที่เป็นลูกน้องนะ

แล้วก็พร้อมที่จะให้เอาผิดตามกฎหมายด้วย

เพราะว่าเราสอบแล้วมันไม่มีมูลความจริงอะนะ

นะครับทำความดีและแทนที่
จะได้รับแต่ว่ามันผลสุดท้ายมามันมาลงแบบนี้

พอว่าถ้ามันเป็นจริงก็น่าจะสมควรที่จะรับลงโทษ
แต่ถ้าไม่เป็นจริงแล้วคุณยายก็ต้องรับผิดชอบในจุดจุดนี้นะครับ
ว่า ต้องมาขอโทษขออภัยกันนะ

แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ผมก็ไม่ไม่ว่านะครับก็ยอมรับ
นี่ไงผอบอกว่าถ้าเกิดเรื่องจริงผมยอมรับ
มันก็ต้องมีการลงโทษบุคลากรฝั่งผม
ไม่ได้มีการทำร้ายเด็กยายมาขอโทษนะ
หลายคนก็บอกว่ามันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่
แล้วที่บอกว่าพาหลานไปตรวจร่างกายแล้วผลตรวจร่างกายเป็นยังไง

ฟันหลุดเองกับฟันหลุดจากการถูกทำร้าย

ว่าผลตรวจร่างกายของโรงพยาบาลเป็นอย่างไร
รวมทั้งคงต้องสืบสวนกันต่อว่า
สาเหตุที่ย้ายจากโรงเรียนก่อนหน้านี้

ทีนี้พอวอนอยากให้ยายทบทวนใหม่นะ
มาหาลือกันให้ยายมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่านะ
ถ้ามันไม่จริงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อตัวคุณครูคนนั้น
ต่อตัวโรงเรียนเองรวมทั้งตัวของหลานยายเองนั่นแหละ
อันนี้พอยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริง
คุณครูคนที่ถูกกล่าวหาทำงานมาสามปี
ไม่เคยมีประวัติทำร้ายนักเรียนเลย
ถ้ายายไม่มีเหตุผลหรือไม่พูดความจริง
โรงเรียนบอกว่าจำเป็นต้องแจ้งความเอาผิดคืนคุณยาย
ฐานทำให้โรงเรียนเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วฝากสังคมอย่าฟังความข้างเดียว

อันนี้เรายังไม่ได้สรุปว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูก
เดี๋ยวรอให้ตำรวจเขาดำเนินการต่อทั้งสองฝ่ายนะครับ